ที่นครศรีธรรมราชมีผู้ชายคนนึงนะคะเขาได้ฉายาว่าปอตลาดตก
คือ อกหักช้ำรัก คือเครียดซึมเศร้าแล้วก็ป่วยจากอาการช้ำรักเนี่ย
มานานแปดปีแล้วดูแล้วก็ไม่น่ามีพิษมีภัยอะไร
ล่าสุดเจอเขาเป็นศพนะคะอยู่ในสภาพคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
แล้วมอเตอร์ไซค์ตะแคงล้มที่หน้ามีแผลถูกลูกซองยิงเจ็ดแผลค่ะ
หลายคนบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมันมีเรื่องราวอะไร
หรือว่าจะเป็นปมเรื่องของธุรกิจมืดยาเสพติดหรือเปล่า
ทุ่มเมื่อวานนี้นะคะตำรวจสพร่อนพิบูรณ์เข้าตรวจสอบร่างของนายสันติ
หรือที่คนแถวนั้นเขาเรียกกันว่าปอตลาดตกอายุสี่สิบแปดปีนะคะ
สภาพคือนอนเสียชีวิตคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ถนนทางเข้าสวนยางในตำบลร่อนพิบูลค่ะ
สภาพบาดแผลคือถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นเข้าใบหน้าเจ็ดแผลนะคะ
เมืองต้นส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ตำรวจสันนิษฐานว่าปอตลาดตกน่าจะมีการนัดหมายกับคู่กรณีมาคุยตกลงอะไรบางอย่าง

แต่พอถึงที่เกิดเหตุคนร้ายน่าจะใช้มอเตอร์ไซค์อีกคันขี่ตามมา
แล้วเอาปืนยิงเข้าใส่ปอตลาดตกจนเสียชีวิตแล้วหลบหนีไป
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรร่อนพิบูลบอกว่า
ตอนนี้ตำรวจรวบรวมข้อมูลซึ่งญาติญาติเนี่ยยืนยันชัดเจนเลยว่า
ตลาดตกไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่อยู่ระหว่างการบำบัดอาการป่วยทางจิตเวท
ซึมเศร้าแล้วก็ภาวะความเครียดจากเรื่องความรัก

ปัจจุบันยังต้องกินยาเพื่อคุมอาการอยู่
มสังหารในครั้งนี้ตำรวจก็เลยบอกว่า

แต่ให้น้ำหนักไปที่เรื่องความรักเรื่องชู้สาวนะคะ
เราส่งคุณกั้งพัชรวรินลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
คุณกั้งบอกว่าโอ้โหทางเข้าเนี่ยไม่ง่ายเลย
ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะเป็นถนนทางเข้าสวนปาล์มน้ำมัน

อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรด้วย
ส่วนเส้นทางจากหมู่บ้านที่จะมาถึงจุดเกิดเหตุได้

เจ้าหน้าที่ก็เลยมืดแปดด้านเหมือนกันว่า
คนตายเนี่ยใช้เส้นทางไหนมา
แล้วคนร้ายใช้เส้นทางไหนหนี
นายสุรีเต่งผู้ผู้ใหญ่บ้านนะคะ

ชาวบ้านในสวนปามเนี่ยเขาบอกเขาได้ยินเสียงปืนดังหลายนัด
ก็เลยโทรไปหาผู้ใหญ่ให้มาตรวจสอบ
พอมาถึงก็เจอผู้ตายอยู่ในสภาพนี้แล้วนะคะ
ลักษณะบาดแผลเนี่ยผู้ใหญ่บอกว่า
มันไม่ใช่แค่ยิงแสกหน้าธรรมดานะพี่อุ๋ย

และที่สำคัญคือคนตายไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วย
บ้านคนตายเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุตั้งประมาณสิบกิโลเมตรอะค่ะ
ผู้ใหญ่บอกว่าก็เพิ่งจะมารับหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านได้สามปี
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์แรกเลยที่เจออะไรแบบนี้

เพราะไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครและยังอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า
แถวนี้เขาได้ยินเสียงปืนกันบ้างไหมคะ

แต่ว่าคนไม่ใช่ไก่ไก่ข้าวใต้ถ้วยนี้
คนตกทั้งวันเลยครับ ทั้งวันทั้งคืนเลย ครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครขี่รถผ่านตรงนี้อยู่แล้ว ครับ นอกจากว่า

มันไม่ใช่คนในหมู่บ้านผม
ไม่ได้รู้ว่ามันสาเหตุอะไร ก่อนหน้านี้เคยเห็นพี่สันติเนี่ย ขี่รถผ่านมาแถวนี้อะไร

นี่มาถึงไหมไม่ใช่คุณไรนี่

ญาติญาติแล้วก็แม่ของคนตาย

แล้วก็จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ